เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่จังหวัดตราด
คลั่งรักคลั่งร้ายอีโต้ฟันตายแล้วก็เจ็บ
มีหนุ่มคนนึงนะคะเขาคลั่งรักอยากจะตามง้อขอคืนดีอดีตแฟนสาว
ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะ
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เล่นด้วยไม่ยอมกลับไปคืนดีนะคะ
สุดท้ายอดีตแฟนหนุ่มคนนี้เขาคลุ้มคลั่งค่ะใช้มีดอิโต้ไล่ฟันเธอ
จนกระทั่งตายคาที่ เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเจาะลึกประเด็นร้อนค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนายเจมส์ก่อนลงมือสังหารนางสาวชนนิการ
อดีตแฟนสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยการใช้มีดอิโต้ฟันจนตายคามือ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเป็นแฟนกันแต่ด้วยพฤติกรรมเกเรของเจมส์
ทำให้ชนนิการทนไม่ไหวจึงขอแยกทาง
แต่ถ้าว่าฝ่ายชายตามง้อไม่สำเร็จจึงจบลงที่การฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาตำรวจภูธรเมืองตราดรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากัน
ที่ร้านข้าวมันไก่ริมเขื่อนในตำบลหนองเสม็ด
พบร่างชนนิการกัวขุนทศเด็กเสิร์ฟร้านคาราโอเกะที่อยู่ติดร้านข้าวมันไก่
ถูกฟันด้วยมีดอิโต้ทั่วร่างเป็นแผลเวอะหวะแขนเกือบขาดศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองรายคือนายศรีสัมพันธ์บุงประกาศ
ลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะถูกฟันที่หัว
และนางสาววันธนีอิ่มอ่วมพนักงานร้านข้าวมันไก่โดนเข้าที่คอ
อาการสาหัสต้องหามส่งโรงพยาบาล
พยานในร้านข้าวมันไก่เล่าว่าตอนรุ่งสางกำลังเปิดร้าน
จู่ชนนิการก็วิ่งหนีตายเข้ามาขอความช่วยเหลือ
โดยมีนายเจมส์วิ่งตามมาติดๆทำร้ายทุบตีมีคนในร้านคอยห้าม
แต่ถ้าว่าเหตุการณ์ไม่ได้จบเพียงเท่านั้น
คล้อยหลังไม่นานเจมส์เดินออกไปนอกร้าน
ก่อนจะย้อนเข้ามาคว้ามีดอิโต้หั่นไก่
กระหน่ำฟันชนนิการจนตายคามือ
คมมีดยังกวัดไปโดนลูกชายร้านข้าวมันไก่
กับคนในร้านเลือดสาดไปด้วย
เป็นมีดเล็กแต่นี้ว่าเจ๊เขาก็รวบมีดไปประมาณสี่ห้าเล่ม แล้วก็วิ่งออกไปวิ่ง
ไปแล้วมันกลับมามาความอีกน่าเกลียด
แล้วมันก็หันมาแล้วก็

บุญจันดวงจันทร์เจ้าของร้านคาราโอเกะ

บอกคนตายเป็นหลานเมื่อก่อนทั้งคู่เป็นแฟนกัน
แต่ระยะหลังถูกทำร้ายร่างกายบ่อยจนต้องขอเลิก

และไล่ทำร้ายจนหลานสาวต้องหนีตายแต่สุดท้ายก็ไม่รอด
ตำรวจประสานกู้ภัยออกตามล่าเจมส์เดี๋ยวนั้น
หลังเกิดเหตุหมอนี่วิ่งตะเลิศไปทางสะพานวัดโยธานิมิตร

เจ้าหน้าที่กว่าครึ่งร้อยต้องใช้ทั้งเรือและโดรนบิน
ค้นหาผ่านไปสองชั่วโมง

ตัวนายเจมส์นอนหมดแรงอยู่กลางป่า
ในสภาพโชคเลือดมีบาดแผลตอนหลบหนี
ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
และพยายามฆ่าเข้าคุกรับกรรม
ศพคนตายมอบให้ญาติรับไปดำเนินการ

การพ้นขีดอันตรายรอให้ปากคำ
คลั่งรักคลั่งร้ายตายเจ็บอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน